กลับมาในช่วงนี้มาดูเรื่องประเด็นร้อนที่หลายท่านก็ติดตามกันนะคะ
เอ็มนันทวัฒน์ที่ไปมีประเด็นเรื่องตบหน้านะคะที่เกาหลีเนี่ย
วันนี้ก็ได้มีการเปิดใจกับสื่อนะคะ
พูดถึงประเด็นที่มีการถูกตบหน้าที่เกาหลี แล้วก็บอกว่าจะเดินหน้าฟ้องคุณม้าอ่อนนภานะคะ
เอ็มนันทวัฒน์เนี่ยบอกว่าคำว่าไม่ไปกินปูเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่คุณม้าช้อปปิ้งจ่ายค่ารองเท้าเสร็จแล้ว
แล้วเขาบอกกับพี่ม้าบอกว่าเอ็มอิ่มแล้วไม่ไปกินปูได้ไหม
พี่ม้าก็เริ่มขึ้นเสียงว่าอะไรอีบ้าแล้วตีไหล่ผมสองทีแล้วพี่ม้าก็พูดว่าโมโหแล้วนะแล้วก็ฟาดหน้าผมไปหนึ่งทีเหมือนในคลิป
จากนั้นผมก็เดินออกจากร้านรองเท้าไปด้วยความโมโหมากเพราะอายและเจ็บแล้วก็พูดกับพี่ม้าบอกว่ามาทำกับผมแบบนี้ไม่ถูกนะ
พ่อแม่ยังไม่เคยทำกับผมแบบนี้เลย ผ่านไปสักพักพี่ม้าก็เข้ามาขอโทษ ส่วนที่พี่ม้าแถลงข่าวบอกว่าไม่ได้ตบแต่เป็นการแตะหน้านั้น เอ็มบอกว่าในมุมของผมซึ่งเป็นผู้ถูกกระทำรู้สึกว่านี่คือโดนตบ เพราะว่าตนเองหน้าหันและแรงจนหน้าชา
เอ็มบอกว่าแม้จะเคลียร์กันแล้วแต่ว่าในใจก็ยังรู้สึกอยู่ก็เลยตัดสินใจแจ้งความที่เกาหลีเพื่อจะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานแล้วก็ปรึกษาทนายความไปหลายคนรวมถึงครอบครัวและผู้จัดการด้วย
แต่ว่าสุดท้ายคดีความที่เกาหลีก็เป็นอันจบเพราะมีการเซ็นเอกสารยอมความไปแล้ว และล่ามก็บอกว่าเอกสารฉบับนี้จะต้องนำไปใช้ที่ไทยเท่านั้น
ส่วนเรื่องคดีความในไทยนะคะเอ็มบอกว่าต้องปรึกษาทนายความก่อนเพราะว่าไม่รู้กฎหมายแต่ยืนยันว่าจะฟ้องและไม่ยอมความแน่นอนนะคะ
ส่วนเหตุที่ไม่ยอมเผชิญหน้ากับพี่ม้าในวันนี้ เพราะว่า กลัวว่าตัวเองจะ ใจอ่อน และตนเอง ก็เป็น น้องใหม่ในวงการกลัว ว่าจะ ควบคุม อารมณ์ไม่ได้ ค่ะ คือ คือ โปรดิวเซอร์เขาโทรมา confirm พี่ที่เกาหลีพี่ก็บอกว่าโอเคก็เลยแบบ แต่ว่า พี่ก็
ขณะที่ไปฟังเสียงคุณเอ็มกันหน่อยค่ะ

เขาขอโทษเราแล้วเราจะไปเอาอะไรต่อ
จะบอกว่าขอตบอีกทีนึงขอตบผมเขาขอโทษ
ที่มันก็จบแล้วแต่ในเรื่องของกฎหมายผม
ว่าไม่ใช่ว่าใครจะถูกตบก็ได้
ผมผมยังก่อนออกมาผมก็ยังคุยกับที่บ้านนะว่า
ฟ้องไหมครับลูก ฟ้องครับยังเป็นฟ้องอยู่
ขณะที่ทนายตั้มผู้ที่เปิดเรื่องราวนี้จนเป็นประเด็นดังเนี่ยนะคะ
ก็นำหลักฐานคลิปตบกลางห้างมาเปิดเผยชี้แจง
กรณีที่คุณม้าออนภาแถลงข่าวว่ากรณีนี้ผู้เสียหาย
มีการดำเนินคดีจริงที่เกาหลี และเอาหลักฐานเลขคดีโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดู
แต่ว่าดารานุ่มอาจจะดำเนินการล่าช้าไม่ทันการ
หรือมีการเปลี่ยนใจภายหลังยังไงไม่ทราบ
และน่าจะจบกับคู่กรณีไม่ดีเพราะไม่อย่างนั้นแล้ว
คงไม่แจ้งดำเนินคดีที่เกาหลีย้ายโรงแรมบล็อกการติดต่อ
เปลี่ยนเที่ยวบิน แล้ววันนี้ก็ไม่ขอให้คู่กรณีมาออกรายการด้วยนะคะ
ทนายตั้มบอกว่าเดิมทีตกลงกันว่าจะแจ้งความเมื่อกลับถึงไทย
และต่อว่าประชาชนที่ซัพพอร์ต
นายตั้มจึงต่อว่าน้องไปและไม่ได้ติดต่อกับน้องอีกเลย
หลังจากนี้ก็ให้เป็นเรื่องของน้องเองเพราะว่าทำหน้าที่ของตนเองจบแล้ว
หลังจากที่น้องมาปรึกษาเพราะว่าไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของใครในเรื่องนี้ค่ะ
หลังจากที่น้องมาหาผมแล้วก็ได้มีการออกคลับเฮาส์เนี่ย
ตอนหลังเขาได้มีการคุยกับผู้จัดการอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ
แต่ว่ายืนยันว่าได้มีการไปแจ้งความจริงนะครับผมยังมีเลขคดีอยู่เลย
ได้ดำเนินคดีเขานะครับมีการดำเนินคดีจริงครับแต่ว่าอาจจะดำเนินคดีไม่ทัน
หรืออาจจะมีการไปตกลงกันทีหลังหรืออะไรเราไม่รู้
ตอนแรกนัดหมายกันนะครับว่าเดี๋ยวกลับมาน้องจะแจ้งความ
แต่ว่าหลังจากที่ วันนั้นเนี่ยน้องได้มีการไปพูดในคลับเฮาส์นะครับ
ผมก็ได้มีการพูดตรงตรงอะตำหนิน้องไปแล้วครับว่า
คนที่ซัพพอร์ตเราอย่างประชาชนที่เขาติดตามข่าวนี้นะครับ
เขาได้มีการซัพพอร์ตเราไม่อะไรแต่ว่าเรากลับไปปกป้องคนที่ทำร้าย
หลังจากวันนั้นเนี่ยผมก็ไม่มีการคุยกับน้องอีกเลย
มีแววว่าพี่ตั้มจะโดนเทไหม
อาหารหมาเหรอผมถือว่าผมทำหน้าที่ของผมเสร็จสิ้นแล้วอะ
อย่างที่บอกผมไม่อยากเป็นเครื่องมือให้ใครกลับมาดังในเรื่องนี้นะครับ
เรื่องนี้ก็ติดตามกันต่อนะคะ